อัปเดตคดีความนะคะการกรีดรถรอบคันของนาวินต้ากันหน่อยนะคะคุณผู้ชม
ซึ่งดูเหมือนว่าจะมีดราม่าลอยมาเบานะ
เมื่อกล้องวงจรปิดเนี่ยเขาบันทึกภาพหญิงสาวคนหนึ่ง
หน้าตาละไม้คล้ายกับอดีตคนเคยรักของฝ่ายชาย
โดยงานนี้นาวินต้าขอไม่เอ่ยชื่อผู้กระทำผิด
พร้อมยืนยันว่าจะเดินหน้าดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ส่วนฝ่ายนั้นจะมาขอโทษหรือเปล่านั้น
ให้ไปฟังจากปากของเจ้าตัวกันค่ะ
ตอนเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นกับเราเนี่ย
ตอนนั้นภรรยาผมก็ท้องลูกอยู่
เขามีความระแวดระวังกับอันตรายเนี่ย
แล้วก็มีความอ่อนไหวต่อเรื่องนี้สูงมาก
แล้วมันกระทบกับเราหนักมาก

กฎหมายกระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันจะช่วยเราได้
ตอนนี้คดีก็เริ่มมีความคืบหน้ามากขึ้นนะครับ

ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการยุติคดีนะครับ

เจตนาของผมก็คือจะดำเนินคดีต่อ

ผมคิดว่าใครทำอะไรเนี่ย
ก็ควรจะได้รับผลของการกระทำของเขา
ให้ทนายพูดเรื่องนี้ดีกว่า
เกี่ยวกับเรื่องของการชดใช้กันอะไรอย่างนี้ว่ามันจะไปจบตรงไหน

นักข่าวก็เข้าไปสัมภาษณ์คุณคิตตี้
ซึ่งเป็นอดีตคนเคยรักของคุณนาวินต้าเอง
ซึ่งคิตตี้เองก็ขอไม่เอ่ยถึงเรื่องนี้

คิตตี้ก็ว่าแบบนี้ทางคุณนาวินต้าก็ว่าแบบนี้นะคะว่า
ก็ขอให้เป็น ทางกฎหมาย เดี๋ยวให้ทนายมาแบบ ดูแลเรื่องนี้ก็แล้วกันเนาะ
เดี๋ยวรอดูว่าผลสรุปของเรื่องนี้จะเป็นยังไงนะคะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็พูดยาก

แต่ดูจากกล้องวงจรปิดก็ยังจับไม่ได้เนาะ